คุณผู้ชมคะผ่านจากพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว
มาดูพักอื่นบ้าง
อะไรก่อนก็ได้ จริงๆอันไหนอันไหนก่อนก็ได้นะคะ ดูที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยละกันนะคะ หลังจากที่
อดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัฒน์ก็มาปักหลักอยู่ที่ฮ่องกง
ก็ช่วงวันสองวันนี้ค่ะทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยนะทั้งแกนนำทั้ง
อดีตสสตีตั๋วบินไปฮ่องกงไปพบกับนายทักษิณนะคะ โดยเฉพาะอดีตสสกทมและอดีตสสอีสาน
แล้วก็มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักไปด้วยนะครับ
คุณยังมีสอสอบางส่วนที่เขาไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ไง
ตอนแรกนายทักษิณเขาก็มองไว้ว่า

ก็เลยจะทำให้พักเพื่อไทยเป็นพักร้าง
ทำให้อดีตสสเพื่อไทยย้ายไปสังกัดพักเพื่อทำให้หมด
ระส่ำระสายสิพอข่าวออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
ทีนี้มันก็เลยทำให้แก่นำพักเพื่อไทยบางส่วนเขาคัดค้าน
เขาก็บอกว่าต้องการใช้พักเพื่อไทยเป็นพักหลักในการต่อสู้
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องมีการมาหารือกัน
เลยขอให้แก่นำแต่ละฝ่ายมาร่วมพูดคุยมาหาทางออกกันหน่อยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยเขาก็เป็นการเป็นการมียุทธศาสตร์ออกมานะ
ยุทธศาสตร์ก็คือแยกกันเดินร่วมกันตี
คือเป็นการใช้แนวร่วมทั้งหมดเลยค่ะ
พักหลักพักร่วมพักมวลชน

ใช่ค่ะก็โดยเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ครับ
นายวรวัตรเอื้ออภิญญากุลแก่นำพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาก็ยืนยันนะบอกว่าการตั้งพักเพื่อทำเนี่ย
ไม่ถือเป็นความแตกแยกภายในพักเพื่อไทย
เพราะว่าคนที่ออกจากพักเพื่อไทยไป
ส่วนใหญ่ก็จะมีอุดมการเดียวกัน
คือต้องการเห็นประชาธิปไตยเนี่ยเกิดขึ้น และที่สำคัญรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต้องการให้มีพรรคการเมืองมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่บอกว่ายุทธศาสตร์แยกกันเดินร่วมกันตีเนี่ยอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคหลัก ก็จะมีผู้สมัครเกรด A ส่วนพรรคเพื่อธรรมเนี่ย
ถือว่าเป็นพักที่รองรับผู้สมัครที่พลาด

ใช่ค่ะส่วนพักเพื่อชาติก็มีแกนนำเสื้อแดงคนสำคัญเนี่ย
ร่วมจัดตั้งอันนี้ก็จะเป็นพรรคสำหรับทางเลือก
ของแกนนำคนเสื้อแดงแนวร่วมที่เคยร่วมงานกับคนเสื้อแดงนั่นเอง

ทีนี้ดูฝากฝั่งของทางด้านนายสุเทพเทือกสุบัน

ใช่ค่ะซึ่งนายสุเทพนี่นะคะ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ที่บอกว่าเดินสายไปดูกันหน่อยไปไหนกันบ้าง
ไปหลายที่เหลือเกินเพราะว่าเดินทางไปรับฟังปัญหา
แล้วก็พูดคุยเรื่องการปฏิรูปประเทศกับผู้นำชุมชน
คราวนี้ไปเขตจตุจักรนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่มีการคุยเรื่องการเสนอชื่อ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง
แล้วก็คิดว่าคงมีพักอื่นเสนอชื่ออยู่แล้ว
กฎหมายก็กำหนดเอาไว้ว่าห้ามเสนอชื่อบุคคลซ้ำกัน
ขณะเดียวกันนะคะทางพักรวมพลังประชาชาติไทย
ก็พร้อมที่จะร่วมงานกับพักการเมืองทุกพัก
ไม่ใช่แค่เฉพาะพักพลังประชารัฐเท่านั้น
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ร่วมก่อตั้งพรรคอย่างนายสุเทพหน่อยค่ะ ไอ้นี่ไอ้นี่ก็คือเป็นเรื่องลำบากกันนะเวลาเขาตั้งคำถามว่าจะร่วมกับพรรคนั้นไหมจะร่วมพรรคนี้ไหม ผมก็บอกว่า เรายินดีที่จะร่วมมือกับพรรคการเมืองทุกพรรค ที่มีความ
ใจ มีแนวความคิดตรงกันในเรื่องของการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศในด้านต่างๆตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชน

ใครก็แล้วแต่ถ้าไม่เอาเรื่องปฏิรูปประเทศนี่ก็

อ่านะครับ ไปดูที่พรรคพลังประชารัฐกันบ้าง
เมื่อวานจัดงานประดมสมองพลังคนรุ่นใหม่นะ
ก็มี๓รัฐมนตรีที่เป็นผู้บริหารของพักเข้าร่วมด้วย

ไปได้นะ ไม่ได้ไม่ได้หนีงานในตำแหน่งรัฐมนตรี

แต่เมื่อวานก็ไปร่วมด้วย
ไปทั้งบูมนะคุณบูมกับสมาชิกพักใหม่

โดยนายอุตมะสาวนายนว่าที่หัวหน้าพัก
บอกว่าพักเตรียมจัดเวิร์คชอประดมสมองคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าประเทศชาติต้องการคนรุ่นใหม่

พร้อมยืนยันว่าพวกตัวเองทั้งสามคน
ให้ใจกับพักเต็มร้อยนะครับ

นายอุตมะนายสนทิรัฐนายกรอบศักดิ์
แล้วมีคนหนึ่งกับนายสุวิทย์นะ
สำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมมี หกสิบแปด คนที่น่าสนใจนะครับ
เช่นนายพงกวินจึงรุ่งเรืองกิจ
หลานชายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ

ตอนนี้มาอยู่ของพลังประชารัฐนะครับ
นายธนัยสูตบุตรนักวิชาการ
เมื่อถามถึงข่าวที่ว่านายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

ในสมัยพักพลังประชาชน
แล้วก็เป็นรองนายยกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
มาร่วมงานกับพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
เพราะมีข่าวออกมาว่านายมิ่งขวัญ
จะขอมาลงกับพักพลังประชารัฐ

มาด้วยแล้วนายนพดลปัธมะของเพื่อไทย
จะมาพลังประชารัฐด้วย

นายอุตมะทำสีหน้าตกออกตกใจ
พร้อมกับกล่าวว่าหากเป็นจริง
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
อ่าก็ต้องดูท่าทีของนายมิ่งขวัญ

และท่าทีของนายนพดลปัธมะ
แต่ท่าทีนายนพดลออกมาแล้วนะคุณ
ปฏิเสธว่าผมก็ยังคงทำงานร่วมกับพักเพื่อไทยอยู่

และไม่เคยมีใครชวนไปที่อื่น
ก็จับตาแค่นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณคนเดียวนะครับ
แต่ว่านายมิ่งขวัญก็ร้างราเรื่องของการเมืองมานาน
ก็ไม่รู้ว่าทางพักพลังประชารัฐจะว่ายังไงบ้างนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะปิดท้ายกันหน่อยค่ะ
ที่นายอิทธิพรบุญประคองประธาน
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตเนี่ยนะคะ

ถึงกรณีที่พักการเมืองจะใช้กลยุทธ์
แยกกันเดินร่วมกันตีเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ

เพื่อให้ได้สอสอจำนวนบัญชีรายชื่อมากขึ้นเนี่ย

กรกตเองไม่ได้มีหน้าที่ไปพิจารณาตรงนั้น
เพราะว่ากรกตสามารถดำเนินการได้ตามข้อกฎหมาย
ในส่วนของคุณสมบัติการจดทะเบียนจัดตั้งพัก
ว่าครบถ้วนหรือไม่เท่านั้น
อันนี้คือสิ่งที่กรกตสามารถทำได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกันหน่อยค่ะ
เราต้องดูว่าพรรคที่เขาตั้งมาเนี่ยขอตั้ง
ถ้าเขามีคุณสมบัติครบเนี่ยเราก็ต้องให้

แต่ว่าถ้าเขาผิดกฎหมายเนี่ย
ช่องใดช่องหนึ่งเป็นกฎหมายที่จะกำหนดเอาไว้แล้วเนี่ย

ถ้ามีคนบอกมาแน่นอนอยู่แล้วครับเรารับเรารับเข้ามาดู

ตรวจสอบข้อเท็จจริงมีมูลก็ตรวจสอบหาพยานหลักฐาน
มีพยานหลักฐานครบก็วินิจฉัยว่าสิ่งที่มีข้อเท็จจริงมีพยานหลักฐานอย่างนั้นเนี่ย
ผิดหรือไม่ผิดถ้าผิดก็ดำเนินการต่อ
สำหรับการพิสูจน์ความเป็นนอมินีของพักการเมือง
กฎหมายก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่า
ไม่ให้พักการเมืองทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริต
แต่ทีนี้คุณผู้ชมจากที่ทางอดีตสสเดินทางไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกง

เพราะว่าพักเพื่อธรรมจะไม่ส่งผู้สมัครลงในเขตที่พักเพื่อไทยมีตัวจริง

ทับซ้อนไม่ให้เป็นการตัดคะแนนกันเอง
ทีนี้เขาจะยึดสสเขตที่พักเพื่อไทยได้รับเลือกเข้ามาในปี ห้าสี่ เนี่ยเป็นหลักก่อนนะคะ
พรรคเพื่อธรรมก็น่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งในสามชื่อที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี
จะมีชื่อของนายสมชายวงสวัสดิ์อยู่ด้วยนะครับ